คะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะมันเกิดอะไรขึ้นอีกสั่งแท็บ
เล็ตจะเอามาให้ลูกได้ใช้แต่ปรากฏว่าพอได้มา ดูสภาพของ ครับ
คุณผู้ชมนี่แหละค่ะมันกลายมาเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้คือที่
ตรังเนี่ยนะคะบังดาดบังดาดหรือว่านายอานนท์กิ่งเกาะยาวเนี่ย
แล้วก็เป็นพนักงานส่งพัสดุบริษัทเอกชนก็โพสต์เป็นประสบการณ์ตรงเลย
ขณะที่ทำหน้าที่เป็นพนักงานส่งพัสดุ
เอากล่องพัสดุนะต้นทางจากกรุงเทพไปส่งให้กับลูกค้า

ทีนี้เจ้าของหรือว่าปลายทางเนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่าเขาสั่งแท็บเล็ตให้กับลูกหกขวบได้เรียนออนไลน์
เอาก็สั่งไปเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาท ให้มาเก็บตังค์ปลายทางนะ
ทีนี้พอลูกค้าได้รับสินค้าแล้วก็โอนเงินไปให้กับบริษัทคนส่ง
แต่ตอนลูกค้าเปิดกล่องพัสดุดูเนี่ยลูกชายวัยหกขวบเนี่ยก็ยืนรออยู่ด้วย
แม่จะได้ใช้แท็บเล็ตเรียนออนไลน์แล้ว
ปรากฏว่าตัวของบังดาดนายอานนท์ที่เป็นพนักงานส่งพัสดุเนี่ยนะ
ตกใจเหมือนกันเพราะว่าพอเปิดออกมาดูสิคุณผู้ชม ก็พยายาม
เนี่ย มันเป็นเขียงไม้อันหนึ่งประมาณสักร้อยหนึ่งได้มั้ง
นี่ทีนี้ค่ะตัวบังดาดก็เลยเช็คยอดเงินของลูกค้าที่โอนไปยังบริษัท
โชคดีนะเงินยังไม่เข้าบัญชีของคนรับก็มีการระงับเอาไว้ได้ทัน
แล้วบางดาดเขาบอกว่าผมเคยมาส่งสินค้าที่ลูกค้ารายนี้
เขาสั่งผ่านทางออนไลน์ในสามสี่รอบแล้วไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
เนี่ยนะสินค้าไม่ตรงปกสั่งแท็บเล็ตได้เขียงไม้ซะงั้นนะคะ
คือเขาส่งไปเพื่อจะให้ลูกเขาอะครับ เด็กตัวเล็ก ๆ ที่เขารออยู่อะครับ
คือเขารอเปิดกล่องแล้วจะเจอแท็บเล็ตแต่ว่าพอ
สียใจเท่าเด็กที่กำลังนั่งรออยู่หรอกครับ เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมคะ
เหตุการณ์แบบนี้ที่เจอเขียงเนี่ยครับ
เป็นเคสแรกที่ผมเจอในการส่งพัสดุนี่ประมาณ สามสี่ เดือนนี้นะฮะ
นี่ค่ะซึ่งตัวนายอานนท์ที่เขาเป็นพนักงานส่งพัสดุนะ

เจอสินค้าแบบไม่ตรงปกบ่อย

ซึ่งจริงแล้วตัวคนส่งเองเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเช็คของ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเปิดดูหรอกว่าไอ้ของข้าง ใน มัน ตรงกับ ที่ลูกค้า เขาสั่งหรือเปล่า แต่ว่า อันเนี้ยเพิ่งมาสังเกตทีหลังว่ามันเขียนว่าเป็นsubjected
แล้วคนส่งก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทผู้ส่ง

ซึ่งจริงแล้วตัวลูกค้าเขาต้องไปเคลียร์กับทางต้นทาง
ทางบริษัทที่เขาขายสินค้าเองเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้ก็เลยอยากเตือนภัยให้กับคนสั่งสินค้าออนไลน
ต้องระวังด้วยคุณผู้ชมกลุ่มมิจฉาชีพมันมาแบบนี้เยอะเหลือเกิน

แล้วบางทีเขาก็จะใช้วิธีไงว่าคุณต้องโอนตังก่อน
คุณจะถึงแกะกล่องแกะของดูข้างในได้
แล้วบางทีจ่ายตังค์ไปแล้วแล้วเราจะรู้ได้ยังไงวะ

ก็เลยใช้วิธีการสั่งผ่านพวกแอปช้อปปิ้งต่าง
อย่างน้อยเขากรองร้านค้ามาแล้วส่วนหนึ่ง